เอาละครับกระแสของหมึกสดกำลังมา
ก่อนหน้านี้คือเอาขึ้นมาตัวเป็นแล้วเขาแร่แร่จิ้มน้ำจิ้ม
อันนั้นซาซิมินะครับหรือใครจะจิ้มซีฟู้ดก็ตามแต่
แต่อันนี้มาใหม่หมึกช็อตฮะ หมึกเป็นมีชีวิตเลย
มีชีวิตเลยแล้วแก้วช็อตมาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็จุ่มตัวหมึกลงไปให้มันดูดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปในตัวมันปุ๊บ
แล้วหมึกดิ้นอย่างนี้เลย แล้วหยิบเข้าปาก
หลายคนกำลังนิยมกินแต่หลายคนบอกว่าไม่อยากกิน
มันก็ดูน่าอร่อยแหละแต่มันทรมานสัตว์หรือเปล่า
เสียงแตกครับคุณผู้ชมเสียงแตกวันนี้ทีมข่าวตรวจสอบไปที่ร้าน
ท่าน้ำจันทร์อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เขามีนี่นี่นี่โอ้โหดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลย

อ่า หมึก ช็อต ใช่ไหม ก็โดน น้ำยำอะไรอย่างเงี้ย
มีหมึกช็อตกับหมึกซาซิมิ นะครับ อืม
นี่แหละเจ้าของร้านยอมรับว่าตอนนี้
โอ้โหลูกค้ากำลังนิยมเลยนะคุณ
ขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละร้อยตัว
ราคาตัวละ ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทตามขนาด
ลูกค้าสั่งรับประทานเพราะว่าโอ้โหมันสดจริง
กินแบบนี้เรารู้สึกว่ามันสะอาดไหม
ว่าเรากลัวเรื่องพญาติเรื่องอะไรไหม
ไม่กลัวครับเขากินกันทั่วไปครับ ครับผม กินกันทั่วไป แล้วเราจะ
กินอีกไหมแบบนี้ มาเรื่อยๆเลย โอ้มาเรื่อยๆเลย ครับ มันก็ปกตินะคะ เพราะมันเป็นของทานได้อะค่ะ อืมไม่น่าสงสาร น่ากิน น่ากินมากกว่าเนาะ น่ากินมากกว่าค่ะ ค่ะ เอามาดู
มุมวิทยาศาสตร์บ้างนักวิชาการด้านวิท
ศาสตร์ทางทะเลพูดถึงไอ้
หมึกช็อตเนี่ยนะบอกว่าก็ถือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ
การจะเอาหมึกเป็นไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย

ตอบว่าวิทยาศาสตร์ก็คือหมึกมันเป็นสัตว์ที่มีระบบประสาทเหมือนกัน
ไอ้ท่าทางของมันตอนที่มันถูกจิ้มลงไปเนี่ยในน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
มันก็ตอบสนองบอกอยู่แล้วเอาฟังนักวิชาการหน่อยฮะ
ความคิดของคนเนี่ยอาจจะมันคงไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับ
คือถ้าเกิดมันมีวิธีบริโภคอย่างอื่นที่ทำให้ผมรู้สึก ไม่ได้ไป รังแก
หรือไปทำร้ายเขามากเกินไปผมก็จะเลือกวิธีนั้น
ส่วนที่ว่าจะเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของนางวิทยาศาสตร์ทางทะเลแล้วครับ
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ เป็นเรื่องของความความคิดของแต่ละคนครับ อืมอะ สัตว์ที่เป็นอาหารบางอย่างถ้ากินสดๆแบบนี้บางคนก็รู้สึกแหละแต่สัตว์อีกประเภทหนึ่งบางอย่างก็กินสดๆแหละแต่คนไม่รู้สึกมันมันต่างกันในนานาจิตตังเอาไป ค่ะ
เพจหมอแหลปแพนด้าหน่อยนะครับ โพสต์เตือนคนบริโภคหมึกช็อตนะฮะบอกว่าระวังโรคนะระวังพยาธินะอาหารทะเลสดไม่ได้ปรุงสุกเนี่ยมันมีเชื้ออหิวาเทียมหรือว่าวิบริโอ
หรือว่าอาการท้องร่วงท้องเสียอาเจียนปวดศีรษะหนาวสั่น
หลังจากรับประทานไปสัก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
นอกจากนี้ยังเจอพญาติอนิสคิสนะฮะ
หน้าตามันคล้ายไส้เดือนตัวเล็กประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร
มันจะช้อนชัยช้อนชัยไปตามทางเดินอาหารแล้วก็ไปอยู่ในลำไส้
อาการจะเป็นยังไงล่ะอาการจะปวดท้องปวดกระเพาะอาหาร
ลำไส้อุดตันขึ้นไส้อาเจียนได้
แนะนำว่าหมึกสดหวานอร่อยแต่ถ้ากินไม่สุกก็อาจจะติดเชื้อได้นะครับ
อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณผู้ชมครับ ค่ะ